เตือนกันแล้วก็เตือนกันต่อเลยละกันสำหรับข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูแล้วช่วยวิเคราะห์กันหน่อยนะว่าใครผิดใครถูก
สำหรับรถเก๋งคันหนึ่งที่พุ่งชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์อย่างจังคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่ามอเตอร์ไซค์นี่นะ
คนขี่คนซ้อนเนี่ยลอยตัวปลิวกลางแยกเลยที่สำคัญคนท้อนซ้อนนี่นะ
เขาท้องอยู่ด้วย อะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ ครับ
พร้อมบวกปั๊บคุณผู้ชมได้ยินอะไรไหมคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาตะโกนดังลั่นเลย
เมียกูท้องอยู่ด้วย โมโหมากแล้วก็เรียกรถเก๋งเนี่ยลงมาเคลียร์กันหน่อย โมโหมากอะ
คือมีปากมีเสียงเสียงดังกันพอสมควรกลางแยกคุณผู้ชมแล้วก็คือจังหวะ
มันมาเร็วมากแล้วก็ชนกันแรงมากเลยแต่ยังดีที่ทั้งคู่ปลอดภัยนะคุณผู้ชม
จะเล่าให้ฟังก่อนแบบนี้ค่ะนี่คือภาพวงจรปิดนะจะเห็นได้เลยว่ามอเตอร์ไซค์นี่นะ
ขี่มาในทางตรงคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นสามีส่วนภรรยาเนี่ยซ้อนท้ายอยู่ท้องอยู่ด้วยคุณผู้ชม
ชนเข้าจังเลยกับรถเก๋งที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยอย่างแรงอะค่ะตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลย
สองสามีภรรยาลอยตัวปลิวแล้วก็ลงมาอักกระแทกพื้น คนขี่มอเตอร์ไซค์ลุกขึ้นได้ด้วยความโมโหค่ะ อืม
แล้วก็เรียกให้คนขับรถเก๋งลงมาเคลียร์ด่วน
คุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงที่บาดเจ็บนะ
เขาเดินเอามือกุมไว้ที่ท้องตลอดเวลา

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ปากซอยสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
คุณผู้ชม สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานี่เอง สี่ทุ่มกว่าๆแล้ว
ชาวเน็ตเสียงแตกค่ะคลิปนี้
เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็เถียงกันไปมาเลย

ฝ่ายแรกบอกว่ารถเก๋งนั่นแหละผิดเต็มเลย
เพราะว่าอะไรเลี้ยวมาตัดหน้ามอเตอร์ไซค

ส่วนอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าโหมอไซค์ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน
มาทางตรงแต่ผ่านแยกชะลอความเร็วหน่อยไม่ได้หรือไง

บางคนก็บอกว่าโอ้โหสงสารฝ่ายภรรยาจังเลย
ตั้งท้องอยู่ปลอดภัยยังไงดีหรือเปล่านะ
เช็คแล้วล่าสุดแม่และเด็กปลอดภัยนะคุณผู้ชม
ทีมข่าวสอบถามไปที่ร้อยตำรวจเอกพรชัยประมวลสุข
รองสารวัตรสอบสวนสนพระขนง
ท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุนี่นะ
ตำรวจเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถเก๋ง
เบื้องต้นก็คือไม่ได้เมานะคะ
คนขับรถเก่งเองเขาก็บอกว่าเขายอมรับผิดที่ว่า

ก็ยอมรับข้อเก่าหาว่ากันไปตามนั้น
ส่วนทางมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายไม่ได้เดินทางมานะคะ
เนื่องจากว่ายังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจจะมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาที่สอนอเพื่อเจรจากันอีกครั้งค่ะ
ซึ่งเราอ่านจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตส่วนใหญ่คุณผู้ชม
คนที่อยู่ในพื้นที่สุขุมวิทย์แปดสิบเอ็ดตรงนี้นะ
เขาบอกว่าโอ้ยแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเพราะว่าอะไร
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจร
นี่ไงกำลังจะถามเลยเอ๊ะมันไม่มีสัญญาณไฟเหรอ
เหมือนเป็นแยกวัดใจอีกหนึ่งแยกเหมือนกัน

แล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าควรจะปิดจุดกลับรถตรงนี้ดีกว่าไหม
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
แล้วถ้าปิดจุดกลับรถตรงนี้คุณจะไปกลับกันตรงไหน

ไปกลับรถตรงใต้สะพานพระขนง
ตรงสุขุมวิทย์หกสิบสองมันห่างกันนิดเดียว
คือจุดนี้มันเป็นจุดที่เป็นทางกลับรถ
แต่มันเป็นจุดใหญ่เพราะว่ามันสามารถเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้ได้พอดี
แล้วมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรแต่คนเลี้ยวเข้าซอยนี้เยอะมาก
เพราะมันสามารถลัดไปออกอีกช่องทางได้มากมาย
สังเกตกันเอาเองเหมือนแบบวัดใจจริงอะ
แล้วดูกันเอาเองสุดท้ายเนี่ยบางทีดูไม่ทัน
คือถ้าเลยจุดนี้ไปเนี่ยไปกลับรถใต้สะพานตรงพระขนงก็อีกนิดหน่อย
แต่มันก็อาจจะเสียเวลาบ้างในการไปย้อนกลับมา

ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ลองมีการพิจารณาในเรื่องของปรับเปลี่ยนเส้นทาง
หรือว่าคุณตั้งเสาไฟจราจรเลยไหมล่ะถ้าอย่างนั้น
คือถ้าเกิดว่าขับเลี้ยวเข้าซอยนี้ไปใช่ไหม
มันจะไปทะลุพระขนงกลางซอย
มันก็เลยเป็นสล็อตเข้าไปคนก็เลยใช้เส้นทางเยอะหน่อย